คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ

เมายาอารวาสทุบทำลายข้าวของในบ้าน
เจ้าหน้าที่นะพยายามขับรถขึ้นไป
ตรงจุดนี้เขาบอกว่าต้องขึ้นเขาลงห้วยเป็นชั่วโมง
กว่าจะไปถึงจุดนี้ปรากฏแค่เปิดประตูลงไป
ผู้ชายที่คุ้มคลั่งยิงปืนสวนออกมาทันที
โอ้โหฉิวเฉียดตัวเจ้าหน้าที่นิดเดียวเองนะฮะ
เพราะมาโดนรถตำรวจเป็นรูโบเลย
ตำรวจเนี่ยเฉียดตายเดี๋ยวมีเรื่องของของดีด้วยคุณ
ว่าตำรวจแขวนอะไรนะฮะคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับตำรวจสพสองได้รับแจ้ง
เหตุหนุ่มมงค์เมายาอลวาดใช้ปืนฟาดหัวลูกชายเอะอะโวยวาย
หรือฝาบ้านของตัวเองเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านแม่แรม
ตำบลเตาปูนอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องขับรถขึ้นเขาลงห้วยเส้นทางลำบากพอสมควร
เป็นชั่วโมงแล้วฮะเข้ามาระงับเหตุนะครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีแดงนะคุณนะซึ่งเป็นพื้นที่ยาเสพติด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังหลายฝ่ายเลยทั้งฝ่ายปกครอง
แล้วก็ตำรวจเข้าที่เกิดเหตุนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
และตำรวจเข้าไปเกือบจะถึงบ้านแล้วขับรถเกือบจะถึงบ้านนี้แล้ว
ซึ่งเป็นตรงสามแยกเนี่ยนะฮะ ก่อนจะขึ้นเนินบ้านที่เกิดเหตุนิดเดียวเอง
ปรากฏว่ามีคนยิงปืนสวนลงมาหนึ่งนัดกระสุนเจาะลงพื้นถนน
และในขณะที่รถตำรวจอีกคันจอดแล้วแล้วก็มีพันธบรวจเอกบำรุงน้อมเสียน
ภูมิกับการสพสองนั่งมาด้านเบาะหน้าเข้าไปถึงบริเวณเนินใกล้บ้านของผู้ก่อเหตุแล้วนะคุณ
ตำรวจเปิดประตูจะลงรถเพื่อจะลงไปเกลี้ยกล่อม
ปรากฏว่าคนร้ายยิงสวนมาอีกกระสุนเนี่ย เจาะทะลุเข้าที่ประตูรถด้านซ้าย
และกระจกมองข้างคือกระจกหูช้างตรงนี้คุณดูสิ แต่ไม่โดนตำรวจ
โชคดีมากตำรวจบอกโอ้โหเฉียดตายไปนิดเดียวนะฮะ
จากนั้นตำรวจก็ต้องกระจายกำลังเข้าปิดล้อมบ้านหลังดังกล่าวไว้นะฮะ
แต่ว่าตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายชัยวัดแทร่ย่างอายุ สามสิบเจ็ด ปีเจ้าของบ้าน
ซึ่งมีการคุ้มคลั่งได้วิ่งหนีออกทางด้านหลังบ้าน
เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจค้นบ้านของนายชัยวัดผู้ก่อเหตุ
พบนายกิติธรแทร่ย่างอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นลูกชายของนายชัยวัดอยู่บ้านเพียงคนเดียวแล้วตอนนั้น
แล้วก็เพิ่งจะถูกพ่อทำร้ายร่างกายเอาปืนฟาดหัวมาด้วยนะครับ
ล่าสุดวันนี้นะฮะความคืบหน้าครับ
พลตำรวจตรีมาโนธมีสกุลคุณ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดแพร่
ผู้การได้สั่งการให้ตำรวจระดมกำลังหลายชุดเลย

เพื่อควานหาตัวคนร้ายให้ได้แต่ยังไร้วี่แววนะคุณนะ
โดยภูมิกับการสพสองที่รอดชีวิตมาได้บุดหวิดเนี่ย
ได้สอบสวนนายกิติธรลูกชายของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งตัวลูกชายได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างที่ผมบอกไป

ก็เล่าให้ฟังบอกวันเกิดเหตุคือวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
พ่อมีอาการเมายาบ้าตื่นเช้ามาก็บรื้อฝาบ้านออก
ทำลายข้าวของภายในบ้านยังด่าทอลูกด้วย
ด่าทอเขาแล้วก็น้องสาวก็คือลูกทั้งสองคน

ทั้งที่พวกผมเป็นลูกในสายเลือดนะครับ
เมื่อตัวลูกเถียงพ่อพ่อเอาด้ามปืนตีหัวเลย
เขาบอกดีที่เอามือบังเอาไว้นะฮะ

พอพ่อเห็นรถเจ้าหน้าที่ตำรวจมา
พ่อก็ถือปืนออกไปหน้าบ้านยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ทันที
ก่อนจะออกหลังบ้านแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ

กำลังสอบสวนตัวของลูกชายผู้ก่อเหตุคือนายกิติธรอยู่
ปรากฏว่าโทรศัพท์มือถือของนายกิติธรดังขึ้น
แล้วก็ปลายสายเนี่ยมีการขอคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ปลายสายอ้างตัวว่าเป็นพี่สาวของนายกิติธร

อยากจะขอให้ตำรวจจับพ่อของพวกเธอไปให้ได้

เดี๋ยวพ่อกลับมาฆ่าลูกแน่
และมาฆ่าภรรยาคือฆ่าแม่ของพวกเธอแน่

บอกว่าเย็นวันนี้จะให้อามารับน้องชายกับแม่

คือจะให้รับมาอยู่ด้วยกันจนกว่าจะจับตัวได้
ใช่เพราะว่าพ่อยังอยู่ในพื้นที่ตรงนี้

น้องชายจะโดนฆ่าไม่ปลอดภัยตัวแม่จะโดนฆ่า
เดี๋ยวเธอจะรับแม่กับน้องชายมาอยู่กรุงเทพก่อน

ขณะที่ภูมิกับการสพสองเปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าว
บอกว่าขณะนี้มีการสอบสวนรวบรวมพยาหลักฐาน
ออนุมัติหมายจับและออกติดตามตัวผู้ต้องหา
ตามสารที่บ้านญาติบ้านเพื่อน
คดีนี้เป็นคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานเลยนะ

ก็หนีหมายจับคดีอุบัติเหตุรถชนคนตาย
จะต้องติดตามจับกลุ่มมาให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจนะครับ
แล้วก็ในหมู่บ้านชาวบ้านต่างก็หวาดภาวะ

เบื้องต้นได้ตั้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
แล้วก็มีอาวุธปืนและกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

ผู้การบอกว่าพวกผมแคล้วคลาด
เนื่องจากบารมีเหรียญหลวงพ่อโสธร

แล้วก็มีพระที่อยู่ในรถ
ที่ได้มาจากอดีตพบตรคนเก่านู้น
ให้มาเขาเก็บไว้ที่รถตลอดนะครับ
ตอนนี้ตำรวจได้เบาะแสจากชาวบ้านแล้วนะครับ

ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าเข้าไปยังบ้านครกหนานทา

ทีนี้ได้ประสานไปยังสพเวียงสา
ให้ตำรวจเวียงสาช่วยกันสกัดจับด้วยนะครับ
นี่เป็นความคืบหน้าของเหตุระทึกที่เกิดขึ้นนะฮะ